เรื่องของปัญหาสุขภาพคุณผู้ชมอย่าละเลย

เพราะว่ามีผู้คุมเรือนจำที่อุบล
นั่งกินข้าวอยู่ยังไม่หมดจานเลยครับ

เสียชีวิตขาดจานข้าวเลยครับ

ตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีครับ

แล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธ

เรือนจำกลางอุบลราชธานีครับ

นายภัยทูลดุดดาอายุห้าสิบเจ็ดปี

อยู่ที่แดนสิบสามเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานสภาพศพนะฮะโอ้โหใบหน้าเล็บมือก็สีคล้ำดำไปหมดแล้วครับนอนตะแคงซ้ายอยู่บนพื้นห้องแต่ว่าการไปตรวจสอบนั้น
พบร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้ถูกนักโทษทำร้ายหรือกระทืบอะไรนะฮะ นะเพราะว่าเขาเสียชีวิตเองมาแล้ว ค่ะ

ไปดูในห้องเนี่ยมีโต๊ะ

ก็เข้าไปเจ้าที่เรือนจำ

นายภัยทูลยังคงไปปฏิบัติหน้าที่
ตามปกติจนกระทั่งช่วงบ่าย

ก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าผู้คุมคือนายภัยทูลนั้นเสียชีวิตคาห้องเลย

ก็เลยรีบรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้นตอน
แล้วก็ประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เอาญาติไปตรวจสอบด้วย
เมืองต้นคาดว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน

ซึ่งแพทย์ก็ต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ถึงเรื่องของสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปนะครับ